เราสัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์อาจารย์วีรชัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
คืออาจารย์เขาทำงานร่วมกับทางสคบ
อาจารย์เขามีหน้าที่ในการทดลองกระทะนี้
ว่าที่เขาโฆษณามันมีแปดชั้นมันจริงหรือเปล่า
อาจารย์แบบโอ้โห พาดูคือดูแบบละเอียดเลยอะค่ะ คุณผู้ชมคืออาจารย์บอกว่าผ่าดูเลย ครับ
รู้แล้ววันนี้รู้ผลแล้วนะคะแต่อาจารย์ยังให้ข้อมูลอะไรไม่ได้
ก็กังวลเรื่องของข้อกฎหมายก็เลยยังไม่เปิดเผยอะไร
อาจารย์ก็นำผลทดลองต่างเหล่านี้แหละค่ะ
มอบให้กับทางสคบสคบก็จะมีการประมวลผล
แล้วสคบเองจะเป็นคนออกมาแถลงว่าสรุปแล้วกระทะโคเรคิงนั้นโฆษณาเกินจริงหรือไม่
เดี๋ยวต้องรอวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะ
อาจารย์วิราชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมี
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน
บอกว่าใช้เทคนิควิทยาศาสตร์ขั้นสูงทั้งรังสีอินฟาเรดและการเอ็กซเรย์
ตรวจสอบวัสดุที่ใช้ทำกระทะโคเรคิงพบว่าทำจากอลูมิเนียม
ส่วนสารที่เคลือบกระทะให้ทนความร้อนหรือโพลิเมอร์
เป็นมาตรฐานระดับไหนตอนนี้บอกไม่ได้ค่ะ
ยังไม่สามารถเปิดเผยผลทดสอบแบบละเอียดได้
เพราะมีข้อกำหนดเรื่องของข้อกฎหมายอยู่

สรุปเป็นทางการมอบให้กับทางสคบ.
หรือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคช่วงเช้าวันพรุ่งนี้สคบเองก็จะนำไปพิจารณาร่วมกับผลทดสอบความเป็นพิษวิทยาจากกรมวิทยาศาสตร์บริการและผลการ
ความร้อนของวัสดุจากศูนย์เทคโนโลยีและวัสดุแห่งชาติ
นำข้อมูลทั้งหมดค่ะมารวบรวมมาประมวลผล
หลังจากนั้นสคบจะเป็นคนแถลง
นายพิคเนตตะปวงรองเลขาธิการสคบบอกว่า
ได้นำเอกสารที่เกี่ยวข้องกับสินค้า
ไปยื่นเพิ่มเติมให้กับสคบ.
เพื่อประกอบการพิจารณาของทุกหน่วยงาน
คาดว่าเมื่อรู้ผลสรุปทั้งหมด
คณะกรรมการขายตรงและตลาดแบบตรง

ให้ติดตามวันพุธนี้สิบเจ็ดพฤษภาคม
สำหรับแนวทางที่ออกมาหากยังสรุปไม่ได้

จากบุคคลที่เกี่ยวข้องอีกครั้งนะคะ
และธุรกิจสื่อแห่งประเทศไทยบอกว่า
แต่มียอดใช้จ่ายงบโฆษณาสูงที่สุด
ขณะเดียวกันมองว่าการใช้กลยุทธ์โฆษณาด้านราคา
อาจจะทำให้ผู้บริโภคสนใจแต่สุดท้าย
เรื่องของคุณภาพสินค้าผู้บริโภคจะเป็นคนตัดสินใจเองค่ะ
ซึ่งก็หมายถึงว่าถ้าซื้อสินค้าไปแล้ว
คุณภาพมันไม่สมกับราคาหรือมันไม่ตรงกับตามที่โฆษณาออกไป
แบรนด์นั้นก็จะตายไปด้วยตัวเองนะคะ
คราวนี้ระหว่างที่รอผลการตรวจพิสูจน์
โดยอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เพราะว่า สิบเจ็ด พฤษภาน่าจะชัดเจนถูกไหมครับคุณเขมสอน

เรื่องของคุณภาพไอ้เคลือบแปดชั้นเนี่ยจริงหรือไม่
อาจารย์ด้านวิทยาศาสตร์อีกหนึ่งคนนะครับ
วันนี้เขาก็เลยทดลองแล้วเอาผลมาบอกก่อน
เพจอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
แล้วก็ข้อความยาวเหยียดนะครับ
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน
ผ่ากระทะหินอ่อนชื่อดังเพื่อทดสอบวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ว่าประกอบจากอะไรบ้าง
ทำไมถึงดีถึงลื่นปลื๊ดขนาดนั้น
อาจารย์เจตเนี่ยบอกว่าโครงสร้างกระทะหินอ่อนที่กำลังเป็นที่นิยม
ซึ่งอ้างว่าเคลือบด้วยหินอ่อนแทนการใช้สารเคมีเคลือบกันอาหารติดกระทะที่เรียกกันว่าเทฟลอน
เนื่องจากกลัวอันตรายจากไอระเหยของสารชนิดนี้
ในความเป็นจริงการระเหยไม่ได้ทำกันง่ายๆ
ต้องใช้ความร้อนสูงถึง สองร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส
และผู้ที่สูดดมเข้าไปจะมีอาการคล้ายกับคนเป็นหวัดก็เท่านั้น
คราวนี้อาจารย์บอกอีกนะครับสำหรับขั้นตอนเคลือบหินอ่อนเป็นกระบวนการเคลือบชั้นฟิล์มของสีและเรซินสีฟลูออรีน
การใช้คำว่าหินอ่อนเป็นแค่ลักษณะลวดลายที่ถูกพิมพ์ลงไป
ส่วนสารที่ใช้เคลือบไม่ต่างอะไรกับเทฟลอน ก็คือมีโครงสร้างทางเคมีประกอบด้วยฟลูออรินเหมือนกัน
เหมือนกับตัวอย่างการเคลือบผิวหินอ่อนของบริษัทแห่งหนึ่งในจีน ที่ใช้เครื่องครัวซึ่งอาจจะทำด้วยอลูมิเนียม
แต่เคลือบสารกันติดชั้นแรก ชั้นกลางและก็ชั้นบน ก่อนจะพิมพ์ลวดลายด้วยการพ่นสารที่อ้างว่าเป็นเม็ดเซรามิก ไม่ใช่หินอ่อนจริง
จนถึงระดับที่อ้างว่าเป็นอนุภาพนาโนของไทเทเนียม เพื่อให้ลื่นและก็ทนความร้อนได้สูงกว่าสารทั่วไป
เพจอาจารย์เจตนะครับ สรุปบอกว่ากระทะหินอ่อนไม่ได้ทำจากหินอ่อนตามชื่อ ส่วนคุณภาพน่าจะดีจริง ทนจริง
อาหารไม่ติดกระทะตามราคาขึ้นอยู่กับฐานะความนิยมของผู้ซื้อ
เพราะในเมืองนอกกระทะแบบนี้ราคาแค่พันกว่าบาทเท่านั้น
ระหว่างรอผลของอาจารย์ออสโดยอาจารย์เจตนะครับ
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้า สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้
อีกหนึ่งเรื่องครับคุณผู้ชม พาคุณผู้ชมไปดูกันต่อเลยนะฮะ